ตามกันต่อเนื่องนะคะสำหรับคดีการเสียชีวิตปริศนาของผู้หญิงคนหนึ่ง
อืมที่น้องสาวและครอบครัวมาแจ้งความว่าหายตัวไป ใช่ครับ
แต่สุดท้ายแล้วไปเจอว่าถูกฆ่าแล้วก็ฝังอยู่ภายในบ้านของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่เองเลยนะคะ
โดยบอกว่าไม่น่าจะเป็นการลงมือของคนร้ายเพียงแค่คนเดียว
ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งแน่นอนสามีเพราะยังติดตัวติดตามตัวไม่ได้นะคะ
เป็นคดีที่ตำรวจนครบานทุ่งครุค่ะพบศพนางอิสดาอุตสาเพียรวัยสามสิบห้าปี
ถูกฆ่าฝังดินหมกกองทรายอยู่ในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งในซอยประชาอุทิศ แปดสิบหก นะคะ
สภาพศพของเธอเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่ในหลุมมีบาดแผลคล้ายถูกยิงที่ศีรษะด้านหลัง
ด้วยกระสุนปืนไม่ทราบชนิด บริเวณแผ่นหลังเหนือสะโพกมีแผลถูกแทงด้วยของมีคมด้วย
เบื้องต้นเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองสัปดาห์เพราะว่าศพเนี่ยเริ่มเน่าแล้วค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสำริทตรงเตา
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดก็เดินทางเข้าติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเอง
โดยพบตรบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วเจ็ดปาก
รายละเอียดยังอยู่ในสำนวนยังไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่เชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคนร้ายลงมือคนเดียวไม่ได้หรอก
เพราะว่ามันมีการขนดินมาถมในบ้านมีการขุดหลุม
เอาผู้ตายลงไปฝังแล้วก็กลบดินด้วย
ซึ่งอย่างที่บอกว่าผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งคือสามี
ตอนนี้พบตรบอกว่าน่าจะออกจากกรุงเทพไปแล้วล่ะ
คดีนี้นะคุณผู้ชมถ้าใครที่อาจจะเพิ่งมาเปิดเจอนะคะยังไม่ได้ตามก็คือว่า
ครอบครัวของนางอิสดาเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจที่สอนอทุ่งครุ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ว่า

ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยตำรวจก็ไปสอบปากคำญาติญาติ
พี่น้องแล้วก็เชิญตัวสามีมาพูดคุยเบื้องต้นด้วย
ตัวสามีให้ข้อมูลเป็นอย่างดีเลย
ไม่ได้มีพิรุธอะไรก็เลยไม่ได้ถูกควบคุมตัวไว้
จนกระทั่งตำรวจลงพื้นที่แล้วก็ไปเจอว่า
เอ๊ะทำไมมันมีกองดินกองพะเนินอยู่ข้างบ้าน

แล้วบ้านก็ไม่ได้มีการต่อเติมหรือก่อสร้างอะไรเลย
มีกองดินอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็เลยลองขุดดู

แล้วทีนี้พอจะติดต่อไปหาสามีเพื่อมาให้ปากคำพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง
ติดต่อไม่ได้แล้วหาตัวไม่เจอแล้วนะคะ
อย่างที่บอกว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย

แล้วสองคนนี้ก็มีประวัติการรักษาโรคซึมเศร้า
หรือว่าโรคทางจิตด้วย ใช่ ทั้งคู่ด้วย